แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ท็อปดารณีนุชประสุนตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

พูดเลยนะว่าวันนี้กลับมาเจอเราสามคนใช่ไหม
กาวบอกได้เลยว่าจะพาไปกินของอร่อยแล้วก็รวยด้วย
ชอบมากเลยกับอาชีพนี้นะ

มันเป็นขนมที่เป็นทั้งได้ทั้งของขาวแล้วก็ของหวานได้หมดเลย
อาทิตย์แต่พี่กาวเชื่อว่าคุณแม่ไม่เคยกินแน่นอน

ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ทันแล้วพวกลูกจะทันกันเหรอ
ไม่ใช่ว่าไม่ทันอย่างเดียวนะแม่นะแม่

แม่มันกินไม่ได้มันแม่น่าจะเคี้ยวยากแน่เลยอะ
ขนมไข่ไดโนเสาร์เหรอ ไม่ใช่

อะไรนี่พูดอย่างนี้แม่งงไปหมดเลย
ทำไมขนมอะไรทำไมคุณแม่ถึงจะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ธุรกิจในวันนี้นะคะนั่นก็คือเครปนั่นเอง

ปฏิโถปฏิถังปฏิโทโทโท
ไก่อีแค่แคล้วคุณผู้ชมค่ะทำไมคุณแม่จะไม่รู้จัก
เครปคุณแม่ก็เคยกินทั้งไส้หวานไส้เค็มรสสตอเบอรี่
ใส่โรยลูกเกดโอ๊ยอย่าให้พูดฟิน
แม่หรือว่าหนมเบื้องแน่ที่แม่เคยกิน
ใช่ไหม ฝอยทองแล้วมีไส้หวานไส้เค็ม มีฝอยทองด้วยไหม เออใช่
ใช่ไหมคล้ายใช่ป่ะคล้าย
แต่วันนี้จะฉีกกฎเลยเพราะว่าเครปเนี่ยที่เราเชิญมาในวันนี้
เจ้าของธุรกิจเขาบอกว่าฉีกกฎเคฟ
ฉีกกฎเครป ฉีกกฎคุณแม่ไม่เคยชิมแน่นอน
แม่บ้านพารวยจะฉีกออกไปเป็นขั้น
ต้นตำรับเครปชาโคอร่อยท้าให้ลอง

ด้วยแฟรนชายที่มีมากกว่า ยี่สิบ สา
เกิดมาขนาดนี้เนี่ยไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจเลยดีกว่าไหม
ช่วงแม่บ้านพารวย
คุณฝ้ายธนันทรทิพยารมณ์
เจ้าของร้านเครปช็อกผู้คิดค้นเครป charcoal สูตรต้นตำรับ
ปัจจุบันขยายสาขามาแล้วกว่า สี่สิบ สาขา
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณไฟล์ธนันพรทิพยารมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าของนะคะเครปช็อกต้นตำรับเครปชาโค

เครปช็อกเนอะแล้วก็เครป charcoal มันเป็นสีดำแบบนี้ไม่เคยเห็นเลย

คำถามนี้อยู่ในใจทุกคนเลยนะคะต้อง
ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะไปลงลึกกันต้องขอถามคำถามนี้
ค่ะเครป charcoal charcoal คืออะไรคะ?

และที่เราเลือกคือเป็นถ่านไม้ไผ่ปัน

ทานได้ แต่ถ้า ทานได้ ทานได้ค่ะ
พูดถึงของหวานไทยที่สีดำๆนี้จะนึกถึงอะไรจ๊ะลูกๆ?

ดำ เออ ดำ

อย่างเคลปที่เคยเห็นเป็นสีขาวผ่องมาเป็นสีดำอย่างนี้

ไฟไปวางมัดจำที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ไว้
ชักยาวเลยนะเนี่ยมัดจำไม่ได้ แล้วก็
ทีนี้เขามีร้านเคฟอยู่แล้วค่ะประมาณสี่ร้าน
คืออย่างที่เราอยากจะเปิดเลยแหละ เอออันนี้มันชนกันต้องมีความต่าง ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยก็เลยเลือกเป็นสีดำเพราะว่าคือนุ่นนะคะเขาชอบ
นุ่นคือใครคะอธิบาย บ้าจัง นุ่นเพื่อนอะ

ก็คือเขาชอบหนังซอมบี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยเลือกที่ว่าทำยังไงให้เข้าธีมก็เลยใช้เป็นสีดำ
ว่าเอออยากเป็นสีดำต้องใส่ชาโคนะชาโคต้องเป็นชาโคอะไรซื้อที่ไหน

ลองทั้งใส่สีทั้งปลาหมึก

อันนี้ลองผิดลองถูกประมาณ

ใช่ค่ะ แต่ว่ามันไม่เป็นอันตรายแน่นอนคุณผู้ชม
เพราะว่าเนี่ยเขาเปิดมาหลายสาขาแล้ว
ตอบชัดกันไปเลยว่าเราทานแล้ว
ในร่างกายของเราไม่ได้รับสารพิษแน่นอน

แล้วตอนนี้มีหน้าร้านอยู่ที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ตอนนี้มีรถไฟศรีนครินทร์ค่ะเรียบด่วน อ่า

หัวมุมแล้วก็บางกะปิ

ใช่ค่ะต่างจังหวัดก็สามสิบกว่าค่ะ

เขามาซื้อไปค่ะแล้วก็มีดิวเป็นจังหวัดสองจังหวัด

พอจะบอกได้ไหมคะว่าแต่ละชิ้นหน้าตาราคาเป็นยังไงกันบ้าง
ก็เริ่มแป้งเปล่าที่สามสิบบาทค่ะ

มีค่ะแล้วก็ใส่บวกไส้ตาม ไปอย่างเงี้ยค่ะตามราคาไส้อ๋อ

แต่ถ้าเป็นปูอัดนี่แหละจ๊ะ

เพราะว่ามีทูน่าปูอัดทำไมถูกกว่าอันนี้ล่ะ

เฮ้ยมันไม่ใช่แบบว่าเสียแล้วหรือเปล่า

ร้าน อันนี้ฮาโลวีนค่ะ แล้วไปทำตอนไหนนี่ อ๋อ
นี่เครปซอมบี้แท้เลยนะเนี่ย
กินแล้วให้มีหนอนแบบว่าออกมาหน่อย

เพราะปกติแล้วเนี่ยอภิษก็ชอบกินหนอนนะ

หนอนแบบนี้สิมันสุกแล้ว
หนอนที่ทานได้ หนอนที่ทานได้เออ
พอมาใส่แบบนี้มันก็คลีเอทดีเนอะคนชอบ

อันนี้ด้านนั้นหกสิบบาทหมดเลยถือว่าอันนี้แพงสุดเนาะแต่ว่าก็ไม่แพง หยิบมาเลย คุณแม่ขอหยิบคุณแม่หยิบเฉพาะมาให้หน่อย

อืม อ๋อ แม่ระวังหล่นนะ คุณฝ้าย อร่อยมากเลยอะ
นี่ขนาดไม่ได้แบบเพิ่งออกจากเตานะ ไม่เสียแรงไปพบหมอจัดฟัน
ดูสิสวยสวย มันมีความหวานของเครปมากขึ้น

ยืนรอต่อคิวนานเหมือนกัน ก็ค่อนข้างนานค่ะ

มันก็เลยให้กลิ่นหอมกับรสชาติความหวานได้มากกว่า
ขายเป็นไงคะเป็นต่อเดือน

ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเราใช้เงินทุนเท่าไหร่ในการ

เดียวก็คืนทุนแล้วเนาะ แป๊บเดียวเอง เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเขาขายได้หมื่นกว่าบาทแล้วเนาะ โอ้ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติคนต้องการไปอย่างนี้ติดต่อทางช่องไหนได้บ้างค่ะ
ก็มีเฟซบุ๊คค่ะเป็นเขียนว่าเคปช็อกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
นี่เลย อร่อยมาก มันกรอบจริงคุณผู้ชม โอ้โหแล้วถูกสุดก็คือ สามสิบ บาทที่ไม่มีไส้
ใช่ ใช่ไหมแล้วถ้าสมมติ สูงสุด อร่อยแพง เออ สูงสุดคนทานประมาณ สี่ถึงห้า ไส้ในในแผ่นเดียวค่ะ
ไส้ เยอะแน่นมาก เยอะเนาะ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก็ถือว่าไม่แพง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปทานที่เมืองนอกก็ราคาแพงนะ ใช่ เอาจริงๆเมืองนอกก็ยังไม่เคยมีนะ
ไม่มี นี่ไม่เคยเห็นเลยนะ แบบเนี้ย คุณแม่หิวมาจากไหนอะ กรอบมากเลย แม่เยอะมากเลยอะ
แล้วไส้ไหนขายดีที่สุดบอกหน่อย นี่ นี่สองอันนี้ อืม ก็นูเทลล่ากล้วยนูเทลล่าฝอยทอง อันนี้กับตัวใช่ค่ะ
พี่เลือกถูกมากเลยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเราติดต่อเป็นแฟรนไชส์อย่างเงี้ยอยากไปเปิดบ้างมันต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ เลือกถูก
ก็มีเริ่มต้นถูกสุดที่ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ ก็จะเป็นเตาแล้วก็อุปกรณ์แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เคาน์เตอร์ เฮ้ยสองหมื่นห้าพันนี่ได้อะไรบ้าง
ไม่ได้แบรนด์ ใช่ค่ะได้ได้แบรนด์ได้ป้ายอะไรหมดทุกอย่าง อ๋อได้ด้วย แต่ไม่ได้เคาน์เตอร์
ไม่ได้เคาน์เตอร์แต่ว่าตัวสี่หมื่นห้าเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์พร้อม มีเตาสองตัวเลย
มันเป็นเตาสองตัวเลือกเอานะคะว่าจะเอาตัวเดียวหรือว่าสองตัว
ขาวแต่อย่างที่คุณฝ้ายเอามาใส่ไอเดียนะใส่เข้าไปเนี่ยนะคะเป็นแบบถ่าน charcoal เนี่ย

แล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรม

จะได้ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันต้องทำยังไงใช้เวลาเท่าไหร่

อยากทานตอนที่แบบร้อนร้อนอย่างนี้
ตอนนี้เดี๋ยวเราพักก่อนไหมเพราะว่าปากแต่ละคนยังไม่ไหวแล้วอะ

งั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาเจอกันต่อค่ะ
เดี๋ยวไป ซับปากนะ ยอดเลยโอเคโอเค